เกิน ห้า ไร่ค่ะ มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าทับหกสิบ เพื่อส่งเสริมให้ชาวนาที่อยู่ในพื้นที่ไม่เหมาะสมในการปลูกข้าว มี ห้า ทางเลือกด้วยกัน สอง ทางเลือกแรกก็จะเป็นการให้เงินกู้เลี้ยงกระบือและโคเนื้อ ระยะเวลากู้อยู่ที่ หก ปี ให้ครอบครัวละ ห้า ตัวค่ะ โดยการเลี้ยงกระบือมีเป้าหมายส่งเสริมการเลี้ยง ห้าพัน ครัวเรือน ส่วนการเลี้ยงโคเนื้ออยู่ที่ สี่พัน ครัวเรือน ส่วน

ทางเลือกอื่น วงเงินอยู่ที่ หกร้อยสิบ ล้านบาท เป้าหมายเกษตรกร แปดหมื่นสี่พัน ครัวเรือน พื้นที่ สี่แสนสองหมื่น ไร่ เป็นการส่งเสริมให้เปลี่ยนไปปลูกพืชอื่นเลยค่ะ โดยทั้ง ห้า แนวทางนี้จะให้สินเชื่อผ่านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ในอัตราดอกเบี้ยร้อยละห้าต่อปี ซึ่งรัฐจะช่วยจ่ายให้ร้อยละสามค่ะ ส่วนเกษตรกรจ่ายเพียงร้อยละสองเท่านั้น เรื่องนี้พลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บอกเลย
นะคะว่าสี่ทางเลือกแรกเนี่ยนอกจากเกษตรกรจะได้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำแล้ว ยังจะได้เงินช่วยเหลือเพิ่มเติมเป็นค่าปรับปรุงพื้นที่ สี่พัน บาทต่อไร่ แต่ไม่เกิน ห้า ไร่ต่อครอบครัวด้วยนะคะ ส่วนทางเลือกสุดท้ายที่จะต้องเปลี่ยนไปปลูกพืชอื่นเลย เงื่อนไขการใช้สิทธิ์ก็ต้องเป็นเกษตรกรที่มีพื้นที่ไม่เกิน สิบห้า ไร่ต่อครัวเรือน จะได้รับเงินช่วย
ที่ไม่เกิน ห้า ไร่ จ่ายให้ไร่ละ ห้าพัน บาท รวมเป็นเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทต่อครัวเรือนค่ะ รวมถึงยังมีค่าปัจจัยการผลิตในการดำรงชีพ ระหว่างการปรับเปลี่ยนให้อีก ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทต่อครัวเรือนด้วยค่ะ